ข่าวใหญ่จากเมื่อวานต่อเนื่องมาเป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้
คือคำแถลงของผู้บัญชาการทหารบก พลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์
ถามว่าเราจับประเด็น เราได้อะไร จากถ้อยแถลงเมื่อวานนี้ใช้เวลาสองชั่วโมง
ผมว่าประเด็นสำคัญมี สามสี่ เรื่อง หนึ่ง
ที่บอกว่า จะขจัด ทหารธุรกิจ ที่ร่วมมือกับนักธุรกิจ
เซ็งลีโครงการต่างๆ เอาเปรียบผู้ใต้บังคับบัญชา
ท่านบอกว่า เรื่องทั้งหมดนี้ ทราบและรับรองว่าอีกสามเดือนต่อจากนี้
ตั้งแต่ระดับนายพลถึงระดับพันเอกหลายคนไม่มีงานแน่
ท่านใช้คำนี้ไม่มีงานแน่
และผมก็ไม่สนใจเพราะว่าผมรู้ข้อมูลและเติบโตมากับความรู้สึกที่ไม่ถูกต้อง มาหลายเรื่อง
ซึ่งได้ไปเรียนกับพลเอกประยุทธ์ว่า พี่ครับ ผมต้องทำ เอาถ้าฟังตามนี้ก็แปลว่า
กระบวนการทำมาหากินเอารัดเอาเปรียบสูบเลือดทหารชั้นผู้น้อยในกองทัพ ในค่ายทหาร
จะถูกจัดการให้สิ้นซากในอีกไม่นานจากนี้
เพราะว่าธุรกิจแฝงในกองทัพมีมานานแล้วและเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่
โครงการบ้านจัดสรรที่เรียกว่า โครงการบ้านจัดสรรทหารไปดูเถอะครับ
มีไม่เฉพาะ ที่โคราชที่เป็นต้นเหตุคราวนี้ นี่เรื่องหนึ่งที่ผบ.ทบ.
บอกว่าจะไปแก้ปัญหาให้ได้ ก่อนที่จะเกษียณอ้าวตามดู อันที่สอง
ทหารเกษียณแล้วต้องย้ายออกจากบ้านพักบ้านหลวง นี่ท่าน
หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดด้วย ทั้งทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่
โคราช ผบ.ว่ายังไงนี่ ผมขีดเส้นตายภายในเดือนกุมภา สำหรับ
ผู้ที่เกษียณอายุราชการแล้วและยังพักอาศัยอยู่ในพื้นที่
ทหาร และย้ายจากกองทัพบกไปอยู่หน่วยงานใดก็ต้องย้ายออก
ข้อความนี้คนทั่วไปก็คิดว่าเอ๊ะ นี่มันเป็นเรื่องธรรมดานะ เกษียณ
แล้วที่อยู่บ้านพักก็ต้องออกไปสิ ให้คนที่มารับตำแหน่งใหม่
เข้าไปอยู่ต่อ เอ้ยทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาพูด แต่ว่าคนที่รู้เรื่อง
ในแวดวงทหารเขารู้ดีครับ ว่ายังมีคนที่เกษียณแล้วนายทหาร
ชั้นผู้ใหญ่ที่เกษียณแล้ว แต่ยังอยู่ บ้านพักในค่ายทหาร อยู่

ฉะนั้นเมื่อพลเอกอภิรักษ์
หยิบเรื่องนี้มาพูดคนก็จะตามดูว่า
จะทำได้ไหม นี่ท่านบอกว่าภายในเดือนกุมภา แปลอีกว่าไม่เกินสิบ
วันจากนี้ จะได้เห็นทหารใหญ่ย้ายออกจากบ้านหลวงกันหลายราย
คำถามก็คือว่า แล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไงล่ะครับ

เขาหยิบเอาคำพูดของพลเอกอภิรักษ์ตอนนี้แล้วเข้ามารายงานว่า
กรณีดังกล่าวได้เป็นระเบียบปฏิบัติทุกหน่วยงานอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละ
หน่วยงานได้ปฏิบัติเป็นปกติ แต่จะมีเฉพาะนายทหารระดับสูงผู้
บังคับบัญชาระดับสูงเท่านั้น
ที่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านพักราชการ แล้วในรายงานชิ้นนี้ของ
ข่าวสดเขารายงานว่าอย่างนี้นี่ผมอ่านตามที่ข่าวสดรายงานนะ
สำหรับอดีตผู้บัญชาการทหารที่ยังคงอยู่ภายในบ้านพักทหารอาทิเช่น
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอกสนธิบุญยรัตกลิน พลเอกอุดมเดชศรี
ตบุตร พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา รวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่
ว่าทั้งหมดเหล่านี้เป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกทั้งสิ้น แล้วใน
ข่าวสดบอกว่าท่านก็ยังพำนักอยู่ในค่ายทหารบ้านพักในค่าย
ทหาร เออ คอยดูว่า มาตรการที่ผบ.ทบ.พูดออกมาเนี่ย จะรวมถึง
ท่านเหล่านี้ด้วยไหมนี่เขาจ้องมองกันตรงนี้ ถัดมา เรื่องการจัด
ซื้อจัดจ้างในกองทัพ
เมื่อวานพบทบก็ก็ได้โอกาสพูดเรื่องนี้เลย ท่านบอกเมื่อ
วันที่สี่ที่ผ่านมานี้ตนได้เซ็นยกเลิกการจัดซื้อปืน
สวัสดิการทุกชนิดของกองทัพบก แล้วท่านบอกว่าต่อไปนี้
ใครจะซื้อปืนสวัสดิการภายนอกจากหน่วยใดงานใดก็ตาม
ผู้บังคับบัญชาชั้นนายพล จะต้องทำคำสั่งไปถึงฝ่าย
เสนาธิการทหารบกเท่านั้น ของเดิมตามระเบียบจะให้นายทหาร
ยศนายพันธุ์เป็นผู้เซ็นชื่อเปิดโอกาสให้กำลังพลและพ่อ
ค้าซื้อขายอาวุธกันง่ายได้ ก็ดูสิครับ ผู้ก่อเหตุที่
เป็นจ่าเนี่ยมีปืนได้ตั้งห้ากระบอก นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้า
ทำได้จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง เพราะเรื่องนี้ประชาชนอย่าง
เราเรารู้กันมานานแล้วว่าการจัดซื้อจัดจ้างโดยเฉพาะการ
จัดซื้ออาวุธในกองทัพนั้น มันมีส่วนต่าง มันมีเปอร์เซ็นต์ แม้
ทหารชั้นผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องได้ผลประโยชน์แล้ว
สุดท้ายขึ้นมากองทัพก็ต้องซื้อของแพงขึ้นก็เพราะไอ้
เงินทอนนี่แหละ เอาทีนี้ ต้องดูว่า หลังจากนี้ไปเรื่องที่ว่า
นี้ จะแก้ปัญหาเป็นจริงเป็นจังไหม ทั้งหมดเนี่ย ผบทบย้ำ
ว่า ผมไม่กลัว และไม่ถนอมตัว เพราะเป็นปีสุดท้ายที่อยู่
ในตำแหน่งผบทบ จะทำให้กองทัพ ดีขึ้นจนวันสุดท้าย ขอ
ให้มั่นใจ นี่คือสิ่งที่ พลเอกอภิรักษ์ย้ำสองสามข้อ

นอกจากประเด็นที่แถลงแล้ว
เช้าวันนี้หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญกับท่าทีของพลเอก
อนุรักษ์ของพลเอกอภิรักษ์ เพราะว่านอกจากจะสนใจกับเนื้อ
หาแล้วนี่เขาสนใจกับท่าทีของท่าน หนังสือพิมพ์พาดหัว

อีกฉบับหนึ่งบอกว่าบิ๊กแดงแถลงเสียใจน้ำตาริน
มีฉบับหนึ่งบอกว่าบิ๊กแดงหลั่งน้ำตาขอโทษ ลั่นยายล้างบาง
แล้วก็มีภาพที่เป็นภาพที่โอ้โหกดกันรัวเลยครับ
เมื่อวานนี้ คือภาพที่ ท่านเอามือปาดน้ำตา ขณะที่แถลง
ฉะนั้นสิ่งที่ บิ๊กแดงหรือผบทบจะต้องทำให้ได้ อย่าให้
การหลั่งน้ำตาเมื่อวานนี้ศูนย์เปล่า สองสามเรื่อง ที่บอกมาต้อง
ทำให้ได้ แล้วคนจะตามดู ถ้าทำได้สองสามเรื่องนี้ จะเป็น
คุณูปการกับกองทัพมากเลยครับ
เอาล่ะจะตามดู ท่านผู้ชมครับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
คราวนี้ทุกชีวิต ทุกครอบครัวที่สูญเสีย ควรจะได้รับความ
เห็นใจจากพี่น้องคนไทยด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ภาพที่เรา
เห็นมีคนเอาดอกไม้ไปวางไปสวดมนต์ไปยืนไว้อะไรยังไม่ขาดสายครับ ครอบครัวทุกครอบครัวที่สูญเสียไป
ทั้งสิ้น แต่มีครอบครัวหนึ่งที่ ทำให้คนสะเทือนใจกันมาก
เป็นพิเศษคือครอบครัวของนายสุริยะ ลิมชัดชงตะมอน
เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก ลูกน้อยนั่นอายุเพิ่ง สองขวบ
ซึ่งนอนตายอยู่ใกล้ๆกัน แม่กับลูกนั่น ถูกยิงลำตัวหลาย
นัด นี่ในสภาพที่เห็น พ่อนั่นก็ถูกยิงหลายนัดแต่ห่าง

จ่า ยิง เมียกับลูก แล้วตามไปยิงพ่อ
เป็นเรื่องที่ คนสะเทือนใจกันมากกับเรื่องนี้
ฉะนั้นจะส่งท้าย

กรอนบทนี้กรอนที่ชื่อว่าอ้อมกอดอกสุดท้าย
อกอุ่นของแม่แผ่ไออุ่น
กอดสุดท้ายก่อนกระสุนจะสาดใส่
เดรัจฉานยิงกระหน่ำไม่หนำใจยังลั่นไกใส่พ่อคนต่อมา
สะเทือนใจไปทั่วทั้งแผ่นดิน

ศพต่อศพในห้างกลางนักครา
นั่นคือคราบน้ำตา ประชาชน
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยของเราด้วยนะครับ